มาดูบรรยากาศของการอัญเชิญเท่าดอกไม้จันท

หลวงรัชกาลที่เก้าที่ภาคอีสานกันบ้างนะคะ
ก็มีการนำไปลอยในแม่น้ำสายต่าง
เขื่อนสำคัญสำคัญอย่างเขื่อนห้วยกลุ่มจังหวัดชายภูมิด้วย
บรรดาข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน
นำโดยนายวรสิทธิพุทธจีบในอำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิ
ร่วมทำพิธีอันเชิญพระโกรธและถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์
ในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ซึ่งสถานที่แห่งนี้พระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนิน
ทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนและโรงไฟฟ้าเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หรือเมื่อ สามสิบหก ปีก่อนด้วยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดน้องคายนายรณชัยจิตวิเศษ
ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะอัญเชิญพระโกรธ
และถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์จากพระเมลุมาตรจำลอง
วัดโพชัยพระอารามหลวงมายังท่าเรือหายโศก
เขตเทศบาลเมืองหนองคายและนำลงเรือของหน่วยเรือ
รักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง
เพื่อทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์กลางแม่น้ำโขง
บริเวณพระธาตุล่านองหรือพระธาตุกลางน้ำ
ซึ่งถือเป็นที่เคารพสัทธายิ่งของชาวหนองคายนะคะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดบึงกาฬค่ะนายพิสุทธิ์บุษยพันธ์พงศ์
ผู้ว่าราชการจังหวัดอันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์
ประกอบพิธีทางพุทธศาสนาก่อนนำไปลอยกลางแม่น้ำโขง
บริเวณหน้าวัดสุดเขตแดนสยามอำเภอเมือง
โดยใช้เรือตรวจการและเรือโดยสารไทยลาวรวมหกลำ
โดยหลังจากทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์แล้ว
เจ้าหน้าที่ได้ขับเรือยนต์วนขวาสามรอบตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ
ส่วนที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม

ร่วมทำบุญถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้นะคะนายอติชาติอุณหะเลขกะในอำเภอธาตุพนม
ได้นำข้าราชการและประชาชนทำพิธีอัญเชิญเท่าดอกไม้จันทร์

โดยมีเรือจากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง
จัดขบวนไปอย่างสมพระเกียรติ
ด้านในธวัฒน์สุรบาลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสเกต
เป็นประธานในพิธีอันเชิญเท่าดอกไม้จันท
จากพระเมรุมาตรจำลองภายในสนามย่า
หน้าสารกลางจังหวัดไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
โดยมีพระราชกิติรังศรีเจ้าคณะจังหวัดศรีสเกต
นำพระสงฆ์เก้ารูปประกอบพิธีถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนลงเรือที่สะพานบ้านแก้งเพื่อนำเท่านั้นไปลอยในลำน้ำมูลค่ะ

นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดอัญเชิญเท่าดอกไม้จันทร์จากพระเมรุมาตรจำลอง
ไปอย่างท่าน้ำวัดท่าสองคอนอำเภอเมืองเพื่อลอยลงสู่แม่น้ำพอง
แม้สถานที่ในการประกอบพิธีขณะนี้มีระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และไหลเข้าท่วมพื้นที่วัดท่าสองคอนแล้ว
แต่ก็มีชาวขอนแก่นจำนวนมากเข้าร่วมพิธีท่ามกลางบรรยากาศที่ยังคงโศกเศร้าค่ะ